คุณผู้ชมครับเราเคยนำเสนอการหายตัวไปของตาจ่อย
วัยแปดสิบเก้าปีหายตัวไปจากบ้านที่จังหวัดเลยนะครับ
แล้วก็ลูกของตาจ่อยมีสี่คน
ลูกสามคนก็โทษพี่สาวคนโต
พี่สาวคนโตมีส่วนรู้เห็นการหายตัวไปของพ่อ
และคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องของสมบัติ
เรื่องของมรดกเรื่องของที่ดินหรือเปล่า
กลายเป็นปัญหาขึ้นมาเกือบจะเป็นศึกสายเลือดแล้ว
เพราะว่าลูกสามคนของตาจ่อย
ขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบ
สระน้ำในสวนแก้วมังกรของพี่สาวคนโต
ก็คือนางวิเทียนอายุหกสิบกว่าปี
เพราะว่ากลัวว่าตาจ่อยจะกลายเป็นศพอยู่ในสระน้ำแห่งนั้น
แต่ทีนี้พี่สาวอะค่ะคือดูกีดกันดูไม่ให้เข้ามาตรวจค้น
แล้วก็มีการขู่ด้วยนะถ้าเกิดเดี๋ยวบุกรุกนะ

นี่กลายเป็นศึกสายเลือดนะครับของลูกของตาจ่อยศรีบุริน
คือชื่อคุณตาจริงก็คือชื่อตาจ่อยเลย
อายุ แปดสิบเก้า ปีเป็นชาวบ้านบวม หก หมู่ ห้า ตำบลหนองบัว

ซึ่งคุณตาหายออกไปจากบ้านตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคม
กรกฎาคมลูกและญาติไปแจ้งความว่า
คุณพ่อหายไปพยายามค้นหาหลายครั้ง
สงสัยว่าคุณพ่อจะจมน้ำตายในสระน้ำกลางสวนแก้วมังกร
ของลูกสาวคนโตคือนางวิเทียนแสงสุดา
ก็ไปหากันที่นี่สามครั้ง
ครั้งแรกครั้งที่สองตำรวจเข้าไปหาก็ไม่เจอศพ
พอครั้งที่สามจะขออนุญาตนางวิเทียนลูกสาวคนโตของตาจ่อย
กลายเป็นประเด็นปัญหาว่านางวิเทียนไม่ยอมให้เข้าไปค้นหาอีกนะครับ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะพี่น้องทะเลาะกันเนี่ยนะครับ
แต่สุดท้ายนางวิเทียนลูกสาวคนโต
ก็ยินยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหา
แล้วก็ไม่เจอศพที่สระน้ำในสวนแก้วมังกร
เจ้าหน้าที่ไปค้นหาที่สระน้ำใกล้
รวมถึงบ่อพักน้ำ
ก็ไม่เจอศพของคุณตาจ่อย
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้นะ
ลูกขัดใจกันไม่เชื่อมั่นกัน

นางวิเทียนเองลูกสาวคนโตสาบานว่าเธอเองก็รักพ่อเธอตามหาทุกวัน
ไม่ว่าญาติพี่น้องจะว่ายังไงตนบริสุทธิ์ใจ
สาเหตุการหายตัวไปของพ่อก็ไม่รู้
สุดท้ายนะครับมันมีความคืบหน้าออกมา
เมื่อวันที่สี่กันยายนในช่วงบ่ายคือวันพุธ
มีคนขึ้นไปหาเห็ดป่า
แล้วไปเจอย่ามของตาจ่อยบริเวณถ้ำภูคั่ง
ซึ่งถ้ำแห่งนี้ห่างจากบ้านของนางวิเทียนลูกสาวคนโตไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
คือไปเจอตรงนี้นะฮะบริเวณถ้ำภูข้างในเขตป่าสงวน
รอยต่อบ้านบวมหกบ้านปลาบ่าตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือ
ย่ามอยู่บนยอดภูย่ามสีฟ้าของตาจ่อย
เพราะว่าคนเก็บเห็ดจำได้เพราะเป็นญาติกับตาจ่อยเหมือนกัน
แขวนอยู่ที่ต้นไม้ในย่ามมีผักจำนวนหนึ่ง
แล้วก็มีมะม่วงหนึ่งลูกในสภาพที่เน่าแล้ว
และคนเก็บเห็ดก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าคล้ายศพคนตาย
เดินตามหากลิ่นค้นหาไปถึงถ้ำ
ตอนแรกหาไม่เจออะไรเลยนะไม่กล้าทำอะไรต่อ
โทรไปบอกแม่ถ่ายรูปย่ามเอามาบอกแม่
จากนั้นแหละครับช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ทางญาติและเจ้าหน้าที่ชมรมตอบโต้เผชิญเหตุสาธารณภัยของจังหวัดเลย

หงายเสียชีวิตจมอยู่ในซอกหินใต้หน้าผาลึกประมาณสี่เมตร
ศพไม่สวมเสื้อสวมแต่กางเกงในสีดำตัวเดียว

คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองเดือน

ใช่ลูกแจ้งความ ห้า กรกฎาคม หกสอง
มาพบศพตาจ่อยเมื่อวานนี้ ห้า กันยายน หกสอง
ตำรวจเจ้าหน้าที่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองเดือน
และบริเวณโดยรอบก็ไม่พบรองเท้าหรือเสื้อผ้าของตาจ่อยเลย
แล้วเสื้อผ้ามันไปไหน
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยและญาติญาติได้ขึ้นไปตรวจสอบศพแล้ว
ยืนยันว่าเป็นตาจ่อยจริงนะครับ

นางชมัยพรวันทองสุกอายุห้าสิบสามปี

และเป็น แม่ของคน ที่ขึ้นไปเก็บ เห็ดที่ภูข้าง ตอน นี้ตาจ่อยก็

มั่นใจว่าตาจ่อยต้องถูกฆาตกรรมอย่างแน่นอน
จากตาจ่อยอายุมากแล้ว
คือจะเดินขึ้นไปที่ภูเชื่อว่าเดินไม่ไหวแน่นอน
ขณะชาวบ้านเองหรือว่าญาติญาติเอง
เดินขึ้นไปหาเห็ดที่ภูคั่งแทบจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว

ตาจ่อยวัยแปดสิบเก้าปีจะขึ้นไปได้ยังไงนะฮะ
ทีนี้ก็ไปเจออยู่ เจอศพอยู่ข้างล่าง
เพราะว่าศพนั้นไม่มีเสื้อไม่มีแต่กางเกงในตัวเดียว
แล้วเป็นไปได้ไหมครับว่าตาจ่อยจะขึ้นไปเก็บเห็ดหรือของป่าที่นั่น
ไม่ค่ะไม่คิดว่าจะไปได้เพราะว่าอายุแก่แล้ว
พี่คาดว่าตาจ่อยที่การเสียชีวิตในครั้งนี้เนี่ย

ญาติญาติตาจ่อยเชื่อนะฮะว่าฆาตกรรมนะครับ
นี้เจ้าหน้าที่ยังไม่เคลื่อนย้ายศพตาจ่อยลงมาจากภูคั่ง
เพราะต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ
เก็บพยานหลักฐานในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาลูกและญาติของตาจ่อย
ได้จัดเวรยามขึ้นไปเฝ้าระวังอยู่บนภู
เพราะเกรงว่าคนร้ายจะกลับมาทำลายหลักฐานนะครับ
เพราะตอนนี้ลูกก็แบ่งเป็นสองฝ่ายแล้วมองหน้ากันไม่ติดแล้วนะครับ
ก็มีคำถามทำไมศพพ่อมาอยู่ที่นี่ได้
เสื้อผ้าไปไหนแล้วขึ้นไปบนภูข้างได้ยังไงนะฮะ
เรื่องนี้ต้องตามต้องตรวจสอบกันต่อด้วยนะคะ